พาไปดูคลิปกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคลิปหัวร้อนอีกแล้วนะคะ
บนถนนแถวพุทธมนตรสายสี่ค่ะฝั่งหนึ่งเป็นแท็กซี่
ฝั่งหนึ่งเป็นรถบุคคลรถเก๋งสีดำดูคลิปนี้กันก่อนแล้วเดี๋ยว

โอ้โห เจ๋งเหลือเกินนะ โอ้โห เจ๋งเหลือเกิน
กรมการขนส่งทางบกดูคลิปนี้หรือยังคะ?
เขาได้คลิปนี้ไปแล้วนะ ตอนนี้เขาบอกว่ากำลังสืบหาตัวอยู่ ครับ
นั่นไงปาดไปปาดมาไม่ยอมให้รถสีดำแซงคุณเห็นไหม
ครับ เออนะคะสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ
ชูนิ้วกลางและชูมีดแจกทั้งสองอย่างเลยนะคะ
คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปประสบเหตุพอดีก็ไม่รู้นะ
ว่าสองคันเนี่ยเขามีเรื่องอะไรกันมาก่อนแต่เขามาถ่ายตรงนี้ล่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้ค่ะ
รถแท็กซี่นะต่อให้คุณมีเรื่องกันมาก่อนก็ตามนะคะ
อ่าตอนนี้ค่ะชาวเน็ตเขามีการติดแฮชแท็กแล้วก็ส่งคลิป
แท็กไปถึงกรมการขนส่งทางบกเรียบร้อยแล้วนะคะ

หนึ่งมมกไก่สี่ห้าหนึ่งศูนย์นะคะเป็นรถแท็กซี่จดทะเบียนแบบบุคคล
เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกบอกว่าอยู่ระหว่างเรียกโชเฟอร์คนดังกล่าวมาพบ
เพื่อสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เอาให้หนักเลย อืม อืม ครับอืม ใช่ แล้วคุณมาเป็นรถ สาธารณะ นะคะ